ที่ต้องเสียชีวิตในรถตู้รับส่งนักเรียน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนที่จังหวัดชนบุรี ค่ะ
พร้อมกับทนายความที่มาช่วยเหลือทางคดีด้วย
ก็คือทนายแก้วนะฮะ
นี่ฮะ ไปที่ที่ว่าการอำเภอพานทองนะฮะที่ชนบุรี
ไปขอรับใบมรณบัตรเพื่อนำไปยื่นต่อโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อรับศพน้องจีหุ่น ย้ายไปฝากที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต
เป็นเวลาสิบห้าวันคุณพ่อคุณแม่บอกว่าจะยังไม่เผาศพลูกสาว
จนกว่าคดีจะคลี่คลายรู้ความจริงว่าตกลงสาเหตุจริงเนี่ย
คืออะไรกันแน่ที่ทำให้ลูกสาวเสียชีวิต
ขณะเดียวกันนะครับแม่บอกว่ายังไม่เคยเจอครูเวรกับครูที่ขับรถ
ทั้งสองคนในวันเกิดเหตุเลย ถ้าหากจะมาขอโทษ
ทางครอบครัวก็พร้อมยอมรับคำขอโทษ
จะได้มาคุยกันเรื่องการเยียวยาชดใช้สิ่งต่างที่เกิดขึ้นด้วย
พ่อแม่และย่าของน้องจีหุ่นวันนี้ ไปที่รถตู้คันเกิดเหตุนะครับ
เป็นรถของกลางในคดีจอดอยู่ที่สพพานทองที่จังหวัดชนบุรี
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณน้องจีหุ่นกลับบ้าน

ได้ไปพบพนักงานสอบสวนนะฮะที่ทำคดีนี้
ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่โรงเรียนในวันเกิดเหตุ
แน่นอนว่าจะมีมุมหนึ่งก็เหมือนกับที่เราได้เห็น
เป็นมุมที่รถตู้เนี่ยมาถึงโรงเรียนตอนเช้า
แล้วก็ส่งนักเรียนลงที่หน้าอาคารเรียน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
เห็นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ คือทาง คุณพ่อคุณแม่บอกว่า
พอครูเวรที่ขับรถเนี่ยคือครูบุญลือขับรถไปจอดที่ลานจอดรถเนี่ยนะฮะ
ยังไม่ลงจากรถ นั่งอยู่ในรถอีกสี่ถึงสี่ห้านาทีด้วยกัน
ทำไมยังไม่ยอมลงจากรถ ซึ่งในชั้นสอบสวนครูบุญลือบอกกับพนักงานสอบสวนบอกว่า
ต้องการจอดรถเพื่อรอให้รถบัตรเนี่ย เข้ามาจอดให้เรียบร้อยก่อน
เพราะตรงลานจอดรถเขาจะมีรถบัสจอดด้วยพอรถตู้ส่งเด็กเสร็จมาถึงลานจอดรถที่ยังไม่รถเนี่ยที่ยังไม่ลงจากรถ
เพราะรถบัสยังจอดไม่เรียบร้อยเลยต้องรออยู่สี่ห้านาที
แต่คุณแม่บอกว่าเหตุการณ์ตรงนี้แม่สงสัย ว่าทำไมยังไม่ลงจากรถทำอะไรอยู่ในรถ
นี่ลานจอดรถนะฮะบรรยากาศที่ลานจอดรถของโรงเรียนนะฮะ
แล้ว พอลงจากรถเนี่ยแม่บอกเห็นกล้องวงจรปิดแล้ว
ครูบุญลือลงจากรถปุ๊บเดินไปทางหน้ารถเลย
ไม่เห็นเหมือนกับที่บอกกับสื่อหรือพนักงานสอบสวนเลยว่า
นี่พอลงจากรถก็มาเปิดประตูก้มดูในรถอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เจอใคร

ทางคุณแม่ของน้องจีหุ่นกับทนายแก้วบอกว่าแค่ตั้งข้อสงสัยนะ
ไม่ได้ปรักปรำนะแต่อยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ให้กระจ่างหน่อย
ก็สงสัยอยู่ว่าทำไมต้องอยู่ต่อทำไมจอดแล้วทำไมไม่ลงอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะ แล้วทำไมถึงไม่เห็นด้วยใช่ไหมอยู่นานขนาดนั้นแล้วทำไมถึงยังไม่เห็นน้องอะไรเงี้ย ก็ถ้าจะสงสัย
มากก็น่าจะเป็นตรงส่วนนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ

แต่เบื้องต้นต้องให้ความเป็นธรรมเขาก่อนนะครับว่า
ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ทางผมกับทางพ่อแม่น้องเนี่ยเขาแค่สงสัย
เราไม่ได้ปรักปรำกันนะครับ
เพราะพฤติกรรมบางส่วนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ มันชวนคิดได้นะครับ
ว่าทำไมถึงไม่ลงทันที หรือ คุณก็ควรที่จะหันไปหรือทำอะไร
ซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ผิดปกติผมพูดอย่างนี้ดีกว่าครับ
เราก็เลยไปที่บ้านของครูบุญลือนะฮะ
ครูที่ขับรถในวันนั้นนะครับ
ครูบุญลือบอกว่าไม่เป็นความจริงนะ
ที่ว่าเขายังนั่งในรถอยู่สี่ห้านาทีเนี่ยนี่ไม่จริงนะ
แต่ทางคุณแม่กับทนายความคุณพ่อบอกว่า
ก็ดูกล้องวงจรปิดแล้วนั่งอยู่
ส่วนภรรยาของครูบุญลือวันนี้ก็ออกมาให้ข้อมูลกับคุณสุชาดาแทนสามีนะครับ
พร้อมกับนำกระดาษที่มีลูกศิษย์เขียนมาให้กำลังใจ
แต่ไม่ขอให้สัมภาษณ์ บอกพอเป็นข่าวแล้วลูกศิษย์ก็มาให้กำลังใจ
ส่วนเนื้อหาทางคดีเนี่ยให้การกับตำรวจไปหมดแล้ว
คุณสุชาดาวันนี้ไปหา คุณติ๊กนะครับ
คุณติ๊กเป็นผู้ปกครองของเด็กนักเรียนชั้นปห้านะครับ
วันเกิดเหตุนั่งรถตู้ของโรงเรียนนั่งข้างน้องจีหุ่นเลย ค่ะ
คุณแม่บอกว่าวันเกิดเหตุลูกสาวเนี่ยเล่าให้ฟังนะ
รถตู้เนี่ยมารับลูกชายขออภัยลูกชายเนี่ยบอกว่า
รถตู้มารับตอนหกโมงห้าสิบนะ
ก็รับน้องเป็นคนที่ห้าแล้วไปรับน้องจีหุ่นเป็นคนที่หก
ในรถเนี่ยไปรับเด็กเจ็ดคนแต่ตอนลงลงแค่หกคนนะลงไม่ครบ
ลูกชายเล่าว่าตอนรถตู้ไปรับน้องจีหุ่นครูอารยาที่เป็นครูเวร
ส่วนครูบุญลือเป็นคนขับ ครูอารยาให้น้องจีหุ่นไปนั่งเบาะสามข้างๆลูกชาย
ซึ่งเป็นปกติของน้องจีหุ่นเวลาขึ้นรถจะหลับ
กระทั่งมาถึงโรงเรียนลูกชายก็ลงจากรถตามปกติ
มารู้ข่าวคุณแม่บอกก็ตกใจ
ก็เลยถามลูกชายไปว่า เออเห็นน้องไหมอะไรอย่างนี้
อยากให้แบบมีเผลอเลออะไรอย่างเงี้ย นี่คุณติ๊กเขาบอก
ไปส่งเองเลยตอนนี้ ท่านผู้ชมครับอีกประเด็นหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่น้องจีฮุนติดใจก็คือตอนที่ไปเห็นร่างของลูกสาวในรถตู้อะ
เออถ้าเกิดเด็กแบบติดในรถ แล้วทำไมแบบมันมีร่องรอยช้ำตามตัว หรือคราบน้ำตาทำไมไม่มีให้เห็นเลย ค่ะ
เด็กควรจะต้องร้องไห้ตกใจอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เราถามหมอหมูนะฮะลองฟังหมอหมูนะครับทุกผู้ชมครับ ในเรื่องการเกิดบาดแผลฟกช้ำตามร่างกายนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งก่อน
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับพนักงานสอบสวนสพบานทองบอกว่า
ตำรวจสพพานทอง ให้พ่อกับแม่และทนายความ ได้ดูคลิปวงจรปิดต่าง
ในช่วงวันเกิดเหตุหมดแล้วนะฮะ ทุกช่วงที่รถตู้เนี่ยมาถึงโรงเรียน
แล้วก็ไปจอดเลยนะครับเบื้องต้นได้แจ้งข้อหากับครูบุญลือแก้วดวงศรี
ซึ่งขับรถรับส่งนักเรียนวันนั้น กับครูอารยาวายุวัฒนะครูเวรประจำรถตู้
ในข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ผลตรวจรอยนิ้วมือต่างบนรถตู้นะฮะ
เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีว่าจะต้องแจ้งข้อหาอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือไม่